ขับไปด้วยยิงปืนไปด้วยคือยิงทะลุออกมาจากรถ
ยิงปืนไปตามทางเรื่อยอะคุณผู้ชม

มานะคะเดี๋ยวให้ไปดูกันก่อนตอนที่เจ้าที่ควบคุมตัวนะคะ
แต่ต้องบอกว่าควบคุมตัวได้เอาไปสอบปากคำเนี่ยนะ
ยังพูดจาไม่รู้เรื่องพูดไปหัวเราะไปเหงื่อแตกไปแบบโอ้โห

เนี่ยคุณผู้ชมกว่าจะเอาตัวออกมาจากรถได้คือต้องทุบที่กระจกด้านข้างคนขับอะ
แล้วเขาประชิดตัวแล้วก็พยายามแบบใจเย็นใจเย็นใจเย็น
วางอาวุธแล้วเดินลงมาจากรถนี่นะคะกุมภาวะปีอุดรธานีนะคะ
สามแยกหน้าธนาคารกรุงไทย
คือได้มีการประสานกันนะคะเจ้าหน้าที่สภ.กุมภวาปีสภ.โนนสะอาด
ว่าให้ช่วยหน่อยเนี่ยรถคันนี้สกัดจับหน่อย
กระบะฟอร์ดเรนเจอร์เนี่ยค่ะ
ผู้ชายที่ขับรถมีปืนเป็นปืนยาวยิงขึ้นฟ้าไปเรื่อย
ขับไปยิงไปตลอดทางอะครับคนตกใจมากนะคะ
สุดท้ายก็ต้องมาปิดล้อมแบบนี้แล้วก็ควบคุมตัวได้นะคะ
นี่ค่ะผู้ชายคนนี้ไม่ใส่เสื้อ ก็ต้องให้วางอาวุธก่อน
เพราะว่ามีปืนด้วยนะคะก็ต้องระวังหน่อยตอนควบคุมตัว
ดีไม่ยิงไปโดนใคร เนี่ยเปิดประตูลงมา
เป็นปืนลูกซองยาวนะคะกระบอกหนึ่ง
มีปืนพกสั้นเก้ามอมออีกกระบอกหนึ่ง
มีเครื่องกระสุนปืนลูกซองเบอร์สิบสอง สามนัด
เครื่องกระสุนปืนเก้ามอมออีกสามนัด
มีซองบรรจุกระสุนปืนลูกซองยาวหนึ่งซอง
ซองบรรจุกระสุนปืนพกสั้นอีกสองซอง

ทั้งหมดทั้งมวลนี้อยู่ในรถอยู่เบาะข้างคนขับ
ทีนี้นะคะผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดอุดรธานี
ก็มาสอบปากคำผู้ชายคนนี้ด้วยตัวเองนะคะ
นายปริวัติมงคุณแสนแล้วข้อ

สิบหกปี อยากให้คุณผู้ชมได้เห็นอาการของเขา
นักข่าวของเราบอกว่าระหว่างสอบ ปากคำ ทำอะไรลงไปบ้างเนี่ย
วกไปวนมาพูดไปเนี่ย

พูดไปหัวเราะไปตาขวางไป เออดูตาของขวาง

แตกทั้งตัวทั้งหน้าเนี่ยตัวเปียกเลย

ดูเขามองมองบนเขาไม่ได้มองดิฉันเขามองบน

อาการก็รู้นะคุณผู้ชมเนอะแบบเมาสารเสพติดอะไรสักอย่างอะ
ตำรวจบอกอะไปไปฉี่เลย

ม่วงนะคะปัสสาวะม่วงนะคะ

ว่าเมื่อ คืนเสพยาบ้า เข้าไป ยี่สิบ เมตร บ่ เขาเอาขึ้น ได้หยัง แล้ว ก็ โอ้
คุณผู้ชม เมื่อคืนเสพยาบ้าไปยี่สิบเมตร
แล้ววันนี้ตอนเช้าจะขับ รถไปหา เมีย ทำอะไรลงไปบ้างเนี่ย
ปืนที่ใช้เนี่ย เอามาจาก ธนาคาร กลาง อืมปืนพวกนี้มันเป็นปืนฉกรรจ์นะ

สั่งตำรวจสืบสวนสพกุมภาวะปี
จะมาปิดจ๊อปงานที่โรงพัก

เออปืนเอามาจากธนาคารกลาง
คุณผู้ชมเนี่ยเขาตอบแบบนี้งงไหมล่ะ
เสพยาไปกี่เม็ด ฮะ ฮะ บ่แล้วเขาจะไปใส่ เดียวครับ เม็ดเดียวครับ ว่าจะกลับ
เรือนก็จะลาจนนะที
เอาปืนไปอย่าง ออกมาล่าเจ้าหน้าที่ เป็นหยังต้องล่าเจ้าหน้าที่
เหตุอะไรถึงต้องเอาปืนออกมาแล้วไปยิง
มีจะไปยิงใครหรือเปล่าเอาถามตรงๆเลย
ครับผม มาปิดจ็อบครับ ฮะ จ็อบใคร
ครับมากราบครับผม
เลยอะจะมาปิดจ๊อปงานสืบสวน
ท่าทางจะพูดจริงอย่างเดียวคือเรื่องเสพยาเนี่ย

แต่ตำรวจบอกสอบไปสอบมาบอกยี่สิบเมตร
เมตรในคืนเดียวมันโอ้โห
ดีไม่โอดีโอเวอร์โดสเสียชีวิตนะ
มันเกินขนาดอะไรหรือเปล่ามันเยอะมากเลยอะ
กินฟ้าทลายโจรเขายังไม่กินเยอะขนาดนี้เลย
โอ้โหตำรวจก็เลยบอกว่า
ขอติดต่อพ่อของผู้ชายคนนี้หน่อยครับ

พ่อเป็นอดีตกำนันนะคะ
เป็นอดีตกำนันตะบนท่าลี่อำเภอกุมภาวะปี

ตำรวจบอกแล้วก็เล่าให้ฟังว่าคือที่บ้านมีกิจการรับเหมาถมดิน
ปืนอะปืนทั้งสองกระบอกอะไม่ใช่จากธนาคารกลางอะไรที่ไหน

แต่ก็ พ่อรับเหมาถมดินเหรอ
ใช่แต่พ่อบอกว่าทะเบียนมีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะ

ใช่ก็เป็นรับเหมาอะไรอย่างนี้ก็มีปืนปืนมีทะเบียนถูกต้อง
แต่ปืนเอาไว้ในรถแล้วลูกชายขับรถออกไปจากบ้าน

พ่อบอกว่าโชคดีจริงตำรวจสกัดจับเอาไว้ได้
เพราะไม่อย่างนั้นไม่รู้จะไปถึงไหนถึงไหน
พลตำรวจรีพิษณุอุณหเสรีผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีบอกว่า
ตัวนายปริวัติผู้ต้องหาคนนี้นะคะ
คือเสพยาเสพติดจนหลอนนั่นแหละค่ะ

ทั้งที่กุมภาวะปีทั้งที่โนนสะอาด
ระงับเหตุได้เร็วระงับเหตุได้ทันท่วงที
ไม่อย่างนั้นมันอาจจะเสียหายมากกว่านี้นะคะ
อันนี้มันเป็นเรื่องร้ายแรงแล้วก็เป็นภัยต่อสังคมนะคะ

เนี่ยโอ้โหแล้วปืนเนี่ยสองกระบอกอยู่ในรถ
แล้วขับรถไปยิงไปแล้วเมาไปอย่างนี้
มันน่ากลัวมากจริงค่ะ
เจ้าหน้าที่ของกุมภาวาและก็โนนสะอาดที่สามารถเข้าระงับเหตุ
ที่จะมีความเสียหายในชีวิตกับประชาชนผู้บริสุทธิ์
แล้วตอนตำรวจคุมเมื่อสักครู่นี้นะ เดินนี่กางเกงแทบหลุดเลย
ค่ะเสื้อก็ไม่ใส่กางเกงแทบหลุดแบบนี้ค่ะสภาพอย่างนี้ค่ะ

โดนปิดจ๊อปไปเลยค่ะทีนี้นะคะโดนแจ้งข้อหาค่ะ
มีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
พาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านและทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรนะคะ
สพสารเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งนะคะ
ทีนี้ค่ะตำรวจบอกว่าเดี๋ยวตรวจสอบเพิ่ม
ถ้ามีผู้เสียหายคนไหนโดนนายปริวัติคนนี้
นี่นี่ก่อนจะปิดจ๊อปเนี่ยปริวัติต้องปิดกางเกงก่อนนะ
ไม่อยากเห็นภาพนี้เลยค่ะดิฉันควรต้องดูภาพนี้ด้วยเหรอคะ
เห็นร่องก้นเลยค่ะขนาดเซ็นเซอร์ภาพเบลอแล้วนะคะครับ
ประเด็นคือถ้านายปริวัติคนนี้หันปากกระบอกปืนไปหาใคร
ถ้ามีผู้เสียหายมาแจ้งความกับทางตำรวจมาให้ข้อมูลกับตำรวจเนี่ยนะ
มันจะมีข้อหานักมากขึ้นก็คือข้อหาพยายามฆ่า
นี่นะคะก็ส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ
คืออาจจะไม่มีใครได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้
แต่ถ้ากระสุนปืนของนายปริวัติ ไปโดนบ้านใคร
โดนรถใครโดนทรัพย์สินใครเนี่ยไปแจ้งความเพิ่มเติมได้นะครับ
ใช่ค่ะจะได้ข้อหานักขึ้นนะคะ
แต่พ่อก็เก็บปืนไว้เยอะเหลือเกินใช่ไหม
เอาแค่ป้องกันตัวก็พออันนี้มันลักษณะเหมือนกับจะไปสู้รบแล้ว
จริงแล้วถึงแม้ว่าปืนจะมีทะเบียนก็มาเก็บเอาไว้ในรถ
แบบมีกระสุนอะไรแบบนั้นไม่ได้อยู่แล้วด้วยนะคะ